กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐม
จริงโรงงานนี้เป็นโรงงานเหมือนกับโรงงานย้อมผ้า

หลายคนเป็นห่วงสารเคมีเหล่านี้อันตรายถึงอะไรหรือเปล่า

ถ้าเกิดสูดดมเข้าไปเยอะนี่อันตรายนะคะ
สารเคมีนี้มันรั่วไหลมาจากโรงงาน
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีที่นครปฐม
ซึ่งเขาเป็นโรงงานผลิตเส้นใหญ่โพลีเอสเตอร์เส้นใยประดิษฐ์นะคะ
แล้วก็มีผลกระทบโอ้โหเป็นวงกว้างเลยคุณผู้ชม
อย่างชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เขตติดต่อ
อย่างอำเภอสามพรานอำเภอพุทธมณฑล
ส่งผลกระทบไปถึงเขตรอยต่อกรุงเทพเขตนนทบุรี
ถึงขนาดที่ว่าโรงเรียนต่างวันนี้ไม่สอนแล้วนะ
ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนให้เด็กกลับบ้าน
ให้เด็กไปอยู่ในบ้านอย่าออกมาเดินอยู่ในสถานที่โล่งแจ้ง
เพราะว่าอะไรบางคนสูดดมเข้าไปแล้วโอ้โหปวดหัวคลื่นไส้
เรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะ
ผู้ว่าสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
โรงงานนี้น่ะเป็นโรงงานย้อมผ้า
แล้วสารเคมีที่รั่วไหลมันคือสารอะไรล่ะ
ตรวจสอบหรือยังยังไม่ทราบชนิดนะคะ
แต่ว่ากลิ่นมันเหม็นแรงมากเลย
น่าจะเป็นสารประกอบฟอกย้อมแล้วมันจะมีผล
ถ้าเกิดว่าเราสูดดมไปเยอะมันจะระคายเคืองกับระบบทางเดินหายใจ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าสูดดมในปริมาณสารที่มีความเข้มข้นสูง
คุณผู้ชมมีโอกาสที่จะทำให้ระบบหายใจล้มเหลวเลยนะคะ ครับ
แล้วตอนนี้โรงงานนี้หยุดระบบการผลิตแล้ว
แต่ว่าไอ้เจ้าไอระเหยของมันเนี่ยมันยังส่งผลกระทบอยู่ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนในอำเภอนครชัยศรี
ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลประกาศปิดเลยวันหนึ่ง
ใช่ปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะรีบประกาศด่วน
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนช่วงสายหน่อยเก้าโมงนะ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็ไปถามอาจารย์ออสละกัน
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาคเคมีใช่ไหมคะ
อาจารย์ออสวีรชัยที่มหาวิทยาลัยเกษตร

ตอนนี้มันยังระบุไม่ได้หรอกว่ามันคือสารอะไร
แต่ว่า เท่า ที่อาจารย์ออสดูข่าว ตามข่าว สารโทโล อีนตรงเนี้ยก็จะ

อาจารย์ออสบอกว่าน่าจะเป็นสารโทลูอีน
เวลา นานๆ นะครับแล้วก็ทำให้ซึ่งใน อุตสาหกรรม เนี่ยเขาจะมีการใช้สารตัวนี้

อย่างเช่นการ สังเคราะห์สีย้อม นะครับจมูก
แล้วถามว่าอาจารย์สารนี้มันจะส่งผลกระทบยังไง

อาจารย์บอกว่าจะส่งผลกระทบกับระบบประสาทส่วนกลาง
ถ้าเกิดว่าสูดดมสั้นเนี่ยอาจจะทำให้แบบอ่อนเพลีย
ดูมึนคลื่นไส้ความจำเสื่อม

วิงเวียนศีรษะหมดสติอาจตายได้เลยค่ะ
แล้วอย่างที่บอกถ้าเกิดระยะยาว
มันจะมีผลต่อไขกระดูกมีผลต่อโลหิตด้วย

ไปโดนผิวหนังซ้ำที่เดิม
อาจารย์ออสบอกว่าอาจจะเป็นแผลอักเสบได้

อาจารย์ห่วงว่าเจ้าตัวสารนี้ที่ดิฉันบอกไปเนี่ยโทลูอีนเนี่ย

ถ้าเกิดว่ามันมีการระเหยออกไป
แล้วมันรั่วไหลออกไปปุ๊บติดไฟ

อาจจะเกิดไฟไหม้น่ากลัวนะคะ
นี่คุณผู้ชมนี่มันเกิดที่นครชัยศรีใช่ไหมเออ ค่ะ
ที่อำเภอนครชัยศรีนครปฐม นครปฐมด้วยใช่ไหมเออแต่ทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าทาง
เทศบาลนครนนทบุรีเนี่ย เขาบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา ค่ะ
คือมีประชาชนชาวนนท์นะคุณ
ได้รับรู้ถึงกลิ่นฉุนเหม็น

มันส่งผลกระทบมาถึงรอยต่อของกรุงเทพของนนทบุรีด้วย
เพราะมันขยายเป็นวงกว้างไม่ใช่แค่หลายอำเภอในนครปฐมอย่างเดียวครับ
นี่นะฮะพอชาวบ้านที่นนท์รู้ว่ามีสารเคมีรั่วไหลที่นครปฐม
แต่รัศมีร์มาไกลถึงนนทบุรีเนี่ย
ทีนี้ทางเทศบาลมีการออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนแล้วนะคุณนะ

แล้วก็ไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
หากมีอาการผิดปกติร่างกายควรพบแพทย์

ส่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ห้ากรมควบคุมมลพิษ
ลงพื้นที่ตรวจสอบว่าสารเคมีชนิดนี้มันอันตรายอย่างไร
แต่ในเบื้องต้นนะกลิ่นมันเหม็นรุนแรงมากคุณ

คือเมฆมันเยอะแล้วก็ครึ้มแล้วก็เดี๋ยวฝนตกลงมาเนี่ย
กลิ่นมันก็เลยถูกกดมาเลยฟุ้งกระจายไปทั่วเลยคุณนะ

ขอให้ประชาชนอยู่ภายในอาคารปิดบ้านให้มิดชิดสวมหน้ากากอนามัยนะฮะ
เพราะยังไม่ทราบระดับความรุนแรงของสารเคมีที่รั่วไหล
โอ้โหคุณผู้ชมข่าวใหญ่ประจำเช้าวันนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่หลายๆอำเภอของนครปฐม
หรือว่าอยู่ในเขตรอยต่อกรุงเทพมหานครนนทบุรี
ตอนนี้ยังได้กลิ่นอยู่ไหม กลิ่นเหม็นขนาดไหนครับ
รายงานกันเข้ามาหน่อยนะคะจะบอกทางไลน์หน้าจอ ก็ได้ครับ